ที่นนทบุรีนี่เองคุณป้าป้าขับรถมาแล้วไปชนกับรถคันอื่น
ชนกับมอเตอร์ไซค์แล้วเข้าไปในบ้านเขาอะ
จอดอยู่ริมถนนคุณผู้ชมว่าคนขับรถคันสีดำเอสยูวีคันนั้นน่ะ
เขายังไง เขามีอาการอะไร
มือถืออยู่ เขาเออเขาหลับในหรือว่าเขาเมาหรือยังไง วูบ หลับใน ภาพเหตุการณ์นี้ยังไม่เท่า
ไหร่นะคุณแต่ว่ารถคันสีดำนี้ไปจบที่ไหนเดี๋ยวให้ดู
ความเสียหาย ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เห็นชนกระบะแล้วใช่ไหม
พุ่งเข้าไปในบ้านดูหน่อยสิคะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้น
หลังอันนี้ให้ดูไม่ใช่กล้องวงจรปิดแล้วนะ

เข้าไปในบ้านคนอื่นไม่ใช่บ้านตัวเองแล้วนะคุณ

ไปจอดนิ่งอยู่ตรงนั้นแต่ว่าไม่ใช่เจ้าของบ้าน
แล้วก็ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่ตรงนี้ไง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเป็นถนนเมนในหมู่บ้านนะ
การเคหะนนทบุรีห้าแยกปากเกร็ดที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ

พอเสียหลักมาชนกระบะที่จอดอยู่ริมถนน

มีถังก๊าซหุงต้มก็ถูกชนอัดจนบูบี้
ดิฉันละหวาดเสียวหวาดเสียวกลัว

พิวัฒน์มงคลชัยอายุห้าสิบสามปี

คุณป้าตันก็บอกว่าเนี่ยพวกฉันน่ะรอดตายหวุดหวิดเลย ตอนนั้นน่ะนั่งอยู่ในบ้านนะ
เข้ามาในบ้าน ใช่ฮะฉันเนี่ยเห็นนะคนในรถเหมือนแน่นิ่งไปแต่ว่าเอ๊ะทำไมเหมือนเบิ้ลเครื่องตลอดเวลา
นี่ไงเอ๊ะเบิ้ลเครื่องตลอดเวลาคืออะไรคันเร่งมันค้างหรือยังไง
ป้าตันแกก็เลยบอกเอ้ยลูกไปดูซิเขาตายหรือเปล่าเนี่ย
พุ่งมาชนในบ้านเราผ่านไปแป๊บนึงคนขับรถคันที่ชนเนี่ย
ลงมาจากรถนะแล้วอาการเขาอาการแปลก
เดี๋ยวเอาให้ดูว่าอาการแปลกยังไงฟังป้าตันเล่าก่อนค่ะ
หักพุ่งเข้าไปเลยอย่างเร็วเลย ตอนนั้นนั่งอยู่แต่อยู่ในตัวบ้านกันใช่ไหม
ใช่นั่งอยู่ตรงประตูเลยประตูในเลย อย่างแรง มาอย่างแรงเลย
อย่างไววืบเลยแล้วก็มืดมืดมืดมืดมืดอย่างนั้นแหละ แล้วหลังจากนั้นเขาลงมาไหม?
ไม่ลง ก็บืดรถอย่างเดียวเลยบืดบืดบืด เร่งเครื่องด้วย ลาก
เขาดื่มมาไหมดูแล้ว ใช่ไหม มาคนเดียว คนเดียว
เราก็ตกใจเราก็นึกว่าเขาตายอยู่ในรถไงก็เลยเรียกลูกชายมาดู
ลูกชายก็โวยวายลูกชายก็บอกว่ามืดทำไมมืดทำไมมืดไม่หยุดเลยมืดมืดไม่เลิกเลยแล้วบอกว่าต้าอยู่ในรถหรือเปล่าไปดูซิ

ตันตอบทุกคำถามแต่พอนักข่าวถามว่าเขาเมาหรือเปล่า
ทำไมป้าตันยิ้มอะป้า ยิ้มแม่แห่ไม่กล้าตัดสินใจ
นี่คนนี้ค่ะคนที่ขับมาชนยืนพิงน่ะพิงกำแพงอยู่นะนะ
อาการเธอแปลก ใช่ใช่ใช่ เนี่ยคุณผู้ชมว่ายังไงอะ
หรืออาจจะแบบแรงกระแทกแล้วก็มึนหรืออะไรอย่างนี้ไหม

แต่ตอนนี้ตำรวจสภปะเกตเอาตัวเธอไปสอบปากคำแล้วนะคะ
คุณป้าก็ยังให้การวกวนอยู่อะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องวัดปริมาณแอลกอฮอล์ซิ
ว่ามันยังไงมันเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไหมทรงแบบนี้

ตอนแรกผมดูคลิปนะผมนึกว่ารถคันนี้จะรีบเข้าบ้านแล้วก็จอดที่โรงรถ

อีกเหตุการณ์หนึ่งน่ากลัวอยู่ที่โคราช
เต็มตรงทางโค้งแบบนี้
นี่โอ้โหในรถก็เปิดเพลงแล้วเหมือนคุยกันอยู่

โครมกันชนฉีกกระเด็นออกไปข้างหน้านั้นเลย
คือฝั่งเรานี่แหละที่เซไปหาเขา

กระบะดำคันนี้เนี่ยเขาเสียหลักเขาหลุดโค้ง

ถนนตรงนี้คือสายพิมายหินดาดอยู่ที่โคราชตรงโค้งท่านางสะผม
รถทั้งสองคันแหม่มาชนประสานงากันแบบนี้ก็ พังเสียหายสิคะครับ
แต่ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
เราคุยกับฝั่งกระบะคือคุณลุงลำพูน
คุณลุงลำพูนบอกว่าผมมากับเพื่อนสี่คนกำลังจะเข้าตัวเมืองพิมาย

ก็เลยเสียหลักหลุดโค้ง กิน เลนพุ่ง ไปชนอีกฝั่งหนึ่งแบบนั้น ที่เขาสวน มา ก็วิ่ง เข้ามานี่ไง เบ บีมันเลยแยกไป ก
ว่าคุณลุงกำลังฟังเพลงเพลินคุยกันเพลิน
เหม่อเปล่าลุงอย่าเหม่อนะอันตราย
ทีนี้ตำรวจก็จะสอบสวนคนขับทั้งสองฝ่ายแล้วก็รวบรวมหลักฐานดำเนินคดี
ลุงแกก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายต่อไปด้วยนะคะ

ลุงยังเอากล้องหน้ารถของตัวเองเป็นหลักฐานให้ตำรวจเลย

พอดูเสร็จเหลือบมาอีกทีมันโค้งเกือบชนเหมือนกัน